คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะเราได้นำเสนอบทเพลง
แอดคาราบาลตำนานเพื่อชีวิตนะคะซึ่งมีเพลงนี้มีชื่อว่า
เสกไม่ได้หลายคนเข้าใจว่าเป็นการแต่งขึ้นมา
เพื่อเตือนสติศิลปินรุ่นน้องอย่างคุณเสกโลโซ
รวมไปถึงคุณเสกเองก็ได้แชร์เหมือนกัน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางเพจเขาออกมาชี้แจง

ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ เดินมาถูกทางมาถูกซอยที่มาเป็นเสกโลโซผู้โด่งดังไม่ผิดหวังแม้พลาดพลั้งช่างหัวมันเถอะน้องเอ๋ยพี่ก็เคยยิ่งกว่าน้องร้องรำทำเพลงดีที่สุด
นี่แหละค่ะเพลงเสกไม่ได้นะคะ
ทันทีที่มีการเผยแพร่เพลงนี้ลงไปอย่างแพร่หลาย
แม้กระทั่งตัวของคุณเสกเองเนี่ย

แต่ทั้งนี้ค่ะมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่สร้างความเข้าใจผิดแก่แฟนเพลงเป็นอย่างมาก
คือแต่งมาแล้วเมื่อประมาณสามปีแล้วนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะเพื่อให้กำลังใจศิลปินในขณะนั้น
ซึ่งเป็นคนละเหตุการณ์กับปัจจุบันนี้นะ ไม่ใช่เรื่องที่ไอ้ยิงปืนขึ้นฟ้าอะไร นี้ ค่ะ อืมไม่ เกี่ยวอะไรกับคุณเสก เลยคือเป็น เหตุการณ์เมื่อเมื่อหลายหลายปีมาแล้วซึ่งเพจดังกล่าวนี้ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นำเพลงของแอดคาราบาวมาผลิตชิ้นงาน
โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีความเกี่ยวข้องกับทางต้นสังกัด
โดยล่าสุดค่ะเพลงดังกล่าวก็ได้ถูกลบออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าตัวเพจเนี่ยยังคงอยู่นะคะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นการชี้แจงอย่างเป็นทางการนะคะ
จะได้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยไม่มีการแชร์กันพูดถึงกันไปแบบดราม่าเกิดขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะคือเป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้า

แต่เป็นศิลปินกลุ่มอื่นเป็นคนอื่น
และเป็นเหตุการณ์อื่นที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด